เรื่องของลมฝนพายุช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ
ที่จังหวัดชนบุรีก็เลยเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชม
เป็นลักษณะของป้ายโฆษณาเนี่ยมันพัดลงมามันถล่มลงมาทับรถเสียหายค่ะ
เมื่อวานนี้ที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะเกิดฝนตกลมกระโชกแรง
ทำให้ป้ายเพชรการาดออโต้ศูนย์เคาะพ่นสีรถยนต์
ซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณปากซอยสิบแปดถนนมิตรสัมพันธ์
ตรงแยกจากถนนสุขุมวิทย์เนี่ยล้มลงมาฟาดทับหน้ารถ
ซึ่งคนขับรถคือนายจรรย์จาริยสินอายุห้าสิบเจ็ดปีก็บอกว่า
ตอนที่ขับรถมาจะกลับบ้านพักที่ในพื้นที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองเนี่ย
พอมาถึงปากซอยระหว่างจอดรอรถว่าง
เพื่อที่จะขับขึ้นไปขับเข้าถนนนะคะ
ป้ายนี้มันก็ถูกลมพัดฟาดลงมาบริเวณหน้ารถเลย
ทำให้กระจกนะคะแตกเสียหายหลังคายุบแบบนี้ค่ะ
ซึ่งทางบริษัทเพชรการาดออโต้จำกัด
เขาก็บอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
แล้วก็โชคดีนะที่ไม่มีผู้โดยสารที่นั่งมาในรถ
ส่วนตัวคนขับเองนะคะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
เขาเชื่อว่าเป็นเพราะปฏิหารบารมีของพระขุนแผนหลวงปู่
พิมพ์วัดละหารไร่จังหวัดระยอง
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ที่พี่เขาแขวนเอาไว้แบบนี้ก็โชว์ให้ดูว่าอ๋อ
ล้วคลาดปลอดภัยจากหนักก็เป็นเบา
ก็ผ่านพ้นไปก็ต้องเตือนล่ะค่ะ

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องอย่าไปใกล้
ป้ายต้นไม้อาคารที่ไม่แข็งแรงด้วย